ในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ก็จะครบรอบ สอง ปีนะครับ
ได้มีการจับกลุ่มชาวบ้านทุ่งปากคา
อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องศร สามสิบเก้า คน
ในข้อหามีไม้สักห่วงห้ามเอาไว้ในครอบครอง
แม้ว่าชาวบ้านจะยืนยันว่าเป็นไม้ที่เก็บจากหัวไร่ปลายนา
เพื่อนำไปสร้างบ้านตามวิถีชีวิตของชาวปากาเกยอ
แล้วก็เรียกร้องนะครับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
มีการคัดกรองระหว่างผู้ที่นำไม้มาปลูกบ้านอยู่อาศัย
กับผู้ที่กระทำผิดที่มีเจตนานำไม้ไปขาย
กรณีนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของนักสิทธิมนุษยชนนะครับว่า
เป็นการลงโทษที่รุนแรงเกินไป
ในขณะที่ในทุนและผู้ที่อยู่ในขบวนการลักลอบตัดไม้ตัวจริง

ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณดารินหอวัฒนกุลครับ
สามแสนห้าเนี่ยผมไม่มีปัญญาแล้ว
ผมบอกกับแฟนบอกมาเยี่ยมไม่ต้องร้องไห้
อยู่ไปที่บ้านอะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งพี่
เมื่อยังมีลมหายใจอยู่ที่จะได้ออกไป

ถ้ามันหมกซิ่งในเรือนจำก็ว่ากันไป
เห็นคนตายเยอะเหลือเกินในเรือนจำเนี่ย
กว่าหนึ่งปีที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
ด้วยข้อหามีไม้ต้องห้ามไว้ในครอบครอง
ชาวบ้านทุ่งป่าคาอำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนคนนี้
รับว่าเขาไม่เคยนอนหลับได้เลย
ทุกคืนต้องขอยานอนหลับจากเจ้าหน้าที่
เพื่อให้สามารถข่มตาได้ลง
เขาถูกตัดสินจำคุก หก ปี แต่ได้ลดโทษกึ่งหนึ่ง
เนื่องจากรับสารภาพเพราะอยากให้คดีจบลงโดยเร็ว
เพื่อจะได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว
ที่มีภรรยาและลูกอีกสองคนรออยู่
ไม่ต่างกับชาวบ้านทุ่งป่าคาคนอื่น
ที่ยืนยันว่าตลอดทั้งชีวิต
พวกเขาไม่เคยทำผิดกฎหมายอื่น
สิ่งเดียวที่ทำคือการเก็บไม้เก่า
ตามหัวไร่ปลายนามาสะสมไว้
รอความพร้อมจะได้สร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัว
ได้อยู่อาศัยอย่างมั่นคงแข็งแรง

แทบจะไม่สามารถอาศัยได้

เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม

เข้าปิดล้อมหมู่บ้านทุ่งป่าคา
อ้างว่าได้รับรายงานว่าหมู่บ้านแห่งนี้
เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการลักลอบตัดไม้สัก

และเขตอุทยานป่าสารวิน
มีการตรวจยึดไม้สักกว่า สี่ร้อย ท่อน
และจับกลุ่มชาวบ้าน สามสิบเก้า คน

ท่อนสูงไม้สักจำนวนมากที่หายไป
ซุกซ่อนไว้ในบ้านของชาวบ้านแต่ละหลัง
แม้ชาวบ้านจะอธิบายว่าไม่ได้นำไปขาย
แต่ที่สุดก็ถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบสาม คน

โดยมีสองคนเสียชีวิตก่อนเข้าเรือนจำ
ซึ่งกรรมการสิทธิมนุษยชนมองว่า
เป็นโทษที่รุนแรงเกินไป
อันนี้ก็กรรมการสิทธิ์ก็กำลังตาม
ในเรื่องของสิทธิในกระบวนการยุติธรรมว่า
โทษน้อยเนี่ยควรที่จะ ได้รับการพักโทษ

แล้วก็โดยหลักการเนี่ยโทษที่ไม่ใช่โทษหนัก
ก็ไม่ควรจะลงโทษด้วยการจำคุก
แต่ควรจะใช้เรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์
หรือการปรับทัศนคติอะไรมากกว่า
นี่เป็นข้อเสนอที่อนุกรรมการด้าน

กำลังจะนำเสนอให้กับรัฐบาลค่ะ

การใช้ไม้สักสร้างบ้านเป็นวิถีชีวิต
และวัฒนธรรมของชาวปากากยอ

ต่างกับค่านิยมของคนเมือง
เพราะไม้สักหาได้ง่ายจากในพื้นที่
ไม่ต้องใช้ทุนมากในการก่อสร้าง

และตรวจสอบบนความเข้าใจแก่นแท้
ของวิถีชีวิตชาวบ้าน นโยบายที่ไม่เข้าใจและไม่แยก ไล่จับบ้านหลังไหนก็ผิดหมด เพราะชาวบ้านที่เนี่ย
ออกไปนอกหมู่บ้านก็เป็นทุ่งไม้สักมันก็เป็นไม้จะเอาไม้อะไรมาทำแล้วไม้สักมันผิดกฎหมายแพงกว่าไม้อย่างอื่นใช่ไหมอันนี้ก็เป็นปัญหาครับจริงๆแล้วคนที่ทำไม้ขายเขาก็ไม่มารอให้ถูกจับในบ้านอย่างนี้เขามาเก็บไว้ข้างบ้านอย่างนี้เฉพาะกลุ่มคนอะมันไม่ใช่ทุกชุมชนถ้าจะจับเราก็จะเจอเหตุการณ์ ตกทุกข์ลำบากอย่างนี้เรื่อยๆ ปัจจุบันยังมีชาวบ้านทุ่งป่าคา
ที่ต้องโทษในเรือนจำแม่เสรียง

คดีนี้ถูกตั้งคำถามมากมายจากสังคม

ซึ่งจากชาวบ้านที่มีไม้เพียงไม่กี่ท่อน

ขบวนการลักลอบตัดไม้สารวิน